แต่ว่าเรากินอะไรอร่อยมันก็มีความสุขดี
แต่บางอย่างที่เราทานในมื้อเย็นมากเกินไปก็ไม่ดีนะคุณ
มันอาจจะทำให้รบกวนระบบของร่างกายแล้วส่งผลให้นอนไม่หลับก็ได้
มีอาหารอะไรกันบ้างนะคะมาติดตามกันได้เลยกับชิสามาแชร์
เคยสงสัยกันไหมคุณผู้ชมบางทีเอ๊ะทำไมเรานอนไม่หลับ

บางทีคุณผู้ชมค่ะมันก็มาจากอาหารการกินที่เราทานนี่แหละ
ของคุณหมอหมอผิงนะคะ
แพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพันธ์และเวชศาสตร์ชะลอวัยโรงพยาบาล

โอ้โหที่ที่ขึ้นภาพมาเนี่ย

กินทุกวันทุกมื้อเอาดูดี
อย่างแรกเลยนะคะคือช็อกโกแลตค่ะ
คือกลางวันอะไรคุณก็ทานได้แหละนะคะ

เพราะว่าในช็อกโกแลตก็มีคาเฟอีนเหมือนกัน

หรือบางบางรุ่นบางชิ้นบางยี่ห้อมีน้ำตาลก็อาจจะสะสม น้ำตาล แต่บางคน
กินอะไรก็ได้แต่ว่าด้วยสารที่มันอยู่ในพริกนี่นะคะ
มันก็ทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นรู้สึกกระสับกระส่ายหลับไม่สบาย
ตอนเย็นเราต้องกินของอ่อนอยู่แล้วอะ
ให้ร่างกายได้พักบ้างนะคะอีกอย่างหนึ่ง
หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเหมือนกันน้ำผลไม้ค่ะ น้ำผลไม้
ค่ะมีทั้งรสเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานก็แล้วแต่
แต่ว่ามันส่งผลทำให้อาจจะเกิดโรคกรดไหลย้อน

กำเริบขึ้นมาในตอนกลางคืนก็ได้
อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องงดลดเลี่ยง

คุณคุณต้องทำยังไงถ้าเกิดเขาโกรธไหลย้อนขึ้นมา

ไปต่ออย่างที่สี่คุณชนะก็แหม

เช่นเชเดอร์ชีสหรือกอนโซล่านะคะกอกอนโซล่าเนี่ยก็จะมีอ่า
ไทรลามีนสูงไอ้ตัวไทลามีนเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบธรรมชาติหนึ่ง
อยู่ในพวกอาหารพวกประเภทหมักแบบนี้เหมือนกันมันทำให้สมองตื่นตัว
จนกระทั่งว่ามงคลอาจจะปวดหัวก็ได้เพราะฉะนั้นก็อาจทำให้นอนไม่หลับได้เช่นกันนะคะ
อย่างต่อมาคือกระเทียมหอมใหญ่ค่ะเป็นผักที่เพิ่มลมในท้อง เออจริง
มันก็อาจจะทำให้รู้สึกท้องอืดมีแก๊สมีลมในท้องบางทีก็นอนไม่หลับกระสับกระส่ายได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็งดลดเอาไว้นะคะเพื่อให้ร่างกายของเราได้พักผ่อน
หลายคนบอกขอจิบนิดนึง จะได้หลับสบาย เออ บางคนบอกหลับนะ เมาหลับไป เลย หลับยัง ไง เออ หลับไปเลยอัน นั้นคือเยอะเกินไป นะจริงๆแล้วค่ะมันไม่ได้ช่วย
ทำให้เราหลับสนิทนะคะต่อให้เราหลับมันก็หลับแบบไม่มีประสิทธิภาพ
หลับไม่เต็มอิ่มหลับไม่เต็มที่
แล้วยังไปรบกวนระบบการหลับนอนตามธรรมชาติของร่างกายด้วย
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาถามว่ากินได้ไหม
ก็ได้แต่ว่าก็คือปริมาณน้อยหน่อยนะคะ
หรือถ้าลดเลี่ยงได้ก็ดี
เพราะว่าหลักการกินให้สุขภาพดีคือตอนเช้ากินให้เต็มที่สารอาหารให้เต็ม
กลางวันก็ประมาณนึงส่วนตอนเย็นก็เบา
อาจจะไปเน้นที่โปรตีนที่ผักอะไรก็ว่ากันไป แต่ดิฉันคิดว่านะ
คือการทานอาหารเย็นเขาก็แนะนำว่าอย่าทานใกล้กับเวลานอนมากเกินไป
ซึ่งจริงถ้าคุณทานเหล่านี้แล้วเว้นระยะสักสามชั่วโมงอะไรอย่างนี้
ก็สามารถนอนหลับได้แหละ ให้มันเอออะไรอย่างเงี้ย ให้ร่างกายได้ย่อย

อันนั้นไม่ว่าจะกินอะไรก็ไม่ย่อยค่ะคุณ

ก็กินได้แต่ว่าคุณก็ต้องยังไม่ต้องนอนไง
เปลี่ยนเวลาให้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้